คุณผู้ชมครับเมื่อคืนนี้ตำรวจไปจับแก๊งนักท่องเที่ยวชาวจีน สี่สิบแปด คน
ไปเปิดห้องคาราโอเกะหรูนะครับ
คุณผู้ชมครับจัดปาร์ตี้มั่วสุมเสพยาเสพติดยึดของกลางได้เพียบเลยครับ
นี่คือนะครับบริเวณสถานที่ที่ผมบอก
ตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีนะครับกองบัญชาการตำรวจนครบาล
อยู่ในบริเวณเดียวกับเมรีอาบอบนวดถนนเพชรบุรีตัดใหม่
ห้วยขวางกรุงเทพมหานครไปอีกครั้ง
หลังจากเมื่อคืนเข้าตรวจค้นนะครับจับกลุ่มนักท่องเที่ยวจีนสี่สิบแปดคน
เป็นผู้หญิงสิบแปดคนผู้ชายสามสิบคนมาเปิดห้องคาราโอเกะสี่ห้อง
จัดปาร์ตี้มั่วสุมเสพยากันยึดของกลางเป็นยาเสพติดมีอะไรบ้างเลย
มีโคเคนมีเคตามีนมียาอีมียาแฮปปี้นะหรือน้ำสวรรค์เขาที่เขาเรียก
แล้วก็อุปกรณ์การเสพจำนวนมากครับ
สำหรับนักเที่ยวที่ถูกจับนะครับมีสี่ห้องพบว่าไม่ได้เป็นกลุ่มเดียวกันนะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวแล้วก็แยกไว้มีสภาพอิดโรย
กลุ่มนักเที่ยวรู้จักสถานบริการแห่งนี้โดยบังเอิญผ่านร้านอาหารย่านห้วยขวาง
ขณะไปนั่งรับประทานอาหารกันจากนั้นไก๊ก็แนะนำสถานที่เที่ยวให้
สำหรับคนที่สนใจนะครับแล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวสนใจมารวมตัวกันที่นี่
ขณะที่พนักงานเสิร์ฟเป็นคนไทยเล่าบอกว่าเธอเพิ่งมาสมัครงานและทำงานเป็นวันแรกครับนะครับ
ได้รับการแนะนำและชักชวนจากเพื่อนที่เคยทำงานบอกว่าทำงานที่นี่ได้ทิปเยอะนะนะครับ
บาทต่อคืนแล้วเธอน่ะพูดภาษาจีนได้ด้วยนะครับจึงมาสมัคร
ไม่ทราบว่าเจ้าของเป็นคนไทยหรือเป็นคนจีนไอตอนมาสมัครงานก็ได้สัมภาษณ์กับคนจีนนะครับ
มาทำงานก็ไม่เห็นว่ามีการใช้ยาเสพติดนะครับ
ก็คือถ้าถ้าเราเราได้อยู่ห้องนี้ก็คือเราต้องบริการก็คือเทเหล้าเทเบียร์อะไรพวกนี้เหมือนบริการเขา เราทำความสะอาดแล้วรอบอะไรพวกนี้ค่ะบอกว่าติ๊บดีค่ะก็อยู่ที่การบริการบริการดี
จีนมันสายเปย์อยู่แล้ว เพื่อนทำมานานหรือยังทราบไหม เห็นว่าประมาณอาทิตย์กว่าๆเนี่ยค่ะ
ด้านพนักงานบัญชีของสถานบริการนะครับก็เปิดเผยบอกว่า
มีห้องให้บริการทั้งหมดแปดห้อง
มีประตูทางเข้าเล็กนะครับเมื่อผ่านเข้าออกจะเจอเคาน์เตอร์แล้วจะเจอโถง
นี่แหละครับลักษณะแผนผังเป็นแบบนี้
โดยมีห้องนะครับสามขนาดค่าบริการต่อหกชั่วโมง
ห้องไซส์เล็กเนี่ยหกพันห้าไซส์กลางเนี่ยหมื่นแปดร้อยบาท
ห้องไซส์ใหญ่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนอกจากนี้ค่าน้ำแข็ง
ค่าน้ำแข็งในถังละสามร้อยน้ำเปล่าขวดละร้อย
น้ำอารมณ์กระป๋องละร้อยแปดสิบเฉลี่ยค่าบริการต่อห้อง เจ็ดถึงแปดหมื่น บาทครับ
เปิดให้บริการสามทุ่มถึงตีสองยอมรับว่า
ไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้าของเป็นคนไทยหรือเป็นคนจีนครับ

หนึ่งก็สองหมื่นกว่า เหล้าขวดละสองหมื่นกว่า ค่ะว่าบางคนเยอะเขา

ไม่มีค่ะแต่ถ้าทางลูกค้าจะเอามาเองเราก็ไม่ทราบ

ช่วงบ่ายที่ผ่านมาพลตำรวจตรีนิตินันเพชรบรมครับ
ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีอัธพรวงศิริปรีดา

ท่านก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุระบุว่า
เจ้าหน้าที่ได้ยึดรถยนต์นะครับจอดไว้เนี่ยตรวจสอบหกคัน
เรื่องต้นพบยาเสพติดเป็นแฮปปี้วอเตอร์อยู่ในรถด้วย
เจ้าของรถเป็นชายชาวจีนอ้างบอกว่ามาใช้บริการไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเลย
ก็ถูกจับซะแล้วส่วนยาเสพติดเนี่ยไม่ขอให้การนะ
แต่เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสารเสพติดนะครับจากเลือดของนักท่องเที่ยวทั้งหมดเอาไว้แล้ว
คุณผู้ชมสำหรับร้านคาราโอเกะตรวจสอบพบว่าเปิดมาได้หนึ่งเดือน
เจ้าของเป็นคนไทยแต่ยังไม่ปักใจเชื่อเดี๋ยวจะตรวจสอบในเชิงลึก
และยังไม่พบว่าในร้านมีการรับฝากยาเสพติดเหมือนจินหลิง

โดยมาเช่าพื้นที่ของเมรีอาบอบนวดประกอบกิจการ

คอบครับ ก็ส่วนนักเที่ยวที่โดนจับเนี่ยเดี๋ยวเขาบอกว่าจะประสานสถานทูตนะ
ยังไงต้องตรวจสอบประวัติว่ามีประวัติอาชญากรหรือเปล่านะครับ